ปัจจุบันนี้เนี่ยเรื่องของยาเสพติดมันก็ระบาดหนักหลายพื้นที่
ตำรวจก็ต้องมีการวางแผนล่อทรงล่อซื้อกันไป
ล่าสุดตำรวจภูทรบ้านกวางจังหวัดแพร่เขาก็ไปซุ่มจับแก๊งยาเสพติดขณะที่ไปล่อซื้อ
แต่ว่าขณะที่กำลังซุ่มอยู่เนี่ยตำรวจทำปืนลั่นใส่พลขับ
เสียชีวิตเลยครับ แล้วเหตุการณ์มันก็ล่อซื้อก็ไม่ได้จับกลุ่มแก๊งก็ไม่ได้
กลายเป็นมันมีเจ้าหน้าที่เสียชีวิตนะครับตอนนี้กำลังเร่งสืบสวนหาข้อเท็จจริงกันอยู่
เหตุการณ์ไม่คาดฝันครั้งนี้เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลสูงเม่นจังหวัดแพร่อำเภอสูงเม่นนะครับ
โดยชุดสืบสวนตำรวจภูธรบ้านกวางทำปืนลั่นขณะนำกำลังเข้าไปสกัดจับเรื่องของแก๊งค้ายาเสพติด
บริเวณใกล้กับที่ทำการกำนันตำบลบ้านเหล่าจนเป็นเหตุให้ดาบตำรวจณัฐพลสายยืดอายุห้าสิบปี
เป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบรามสพบ้านกวางเสียชีวิตนะฮะ
ท่านนี้เขาเป็นคนขับรถมาให้ โดยถูกยิงด้วยอาวุธปืน เก้า มม ในรถยนต์ที่ใช้ในราชการ เสียชีวิตเลยนะครับ เหตุเกิดเมื่อวานนะฮะ อืม
เบื้องต้นเนี่ยทราบผู้ก่อเหตุคือร้อยตำรวจโทธีรกิจท่วงทีอายุ
เป็นรองสารวัตรป้องกันและปราบรามสพบ้านกวางซึ่งก่อนเกิดเหตุเนี่ย
นำกำลังไปวางแผนร่อซื้อเรื่องของยาเสพติด ก็มีดาบตำรวจณัฐพลเนี่ยทำหน้าที่เป็นพลขับให้
และร้อยตำรวจโทธิรกิจนั่งอยู่เบาะหลัง ซึ่งในขณะที่จอดรถด้านหน้าที่ทำการกำนันตำบลบ้านเหล่าเนี่ยนะฮะ
เป็นการวางแผนกันอยู่ว่าจะทำอย่างไรจะเข้าไปจับกลุ่มยังไงอะไรอย่างนี้นะฮะ
ร้อยตำรวจโทธิรกิจเนี่ยหยิบอาวุธปืนขึ้นมาเตรียมพร้อม ที่จะบุกเข้าไปอืม
แต่จู่ปืนมันลั่นนะคุณผู้ชมคือคนที่ยิงเนี่ยอยู่ข้างหลังนะ
ลั่นไปใส่พลขับด้านหน้าใส่ดาบตำรวจนัทพลจนได้รับบาดเจ็บสาหัส นะครับ
จากนั้นเนี่ยตำรวจที่อยู่ใกล้เคียงก็นำรถยนต์อีกคันพาดาบตำรวจณัฐพลไปส่งโรงพยาบาลสูงเม่น
แต่ว่าทนพิษบาดแผลไม่ไหวก่อนจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ตอนนี้ตำรวจได้ควบคุมตัวร้อยตำรวจโทธิรกิจเพื่อไปสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย
ด้านพลตำรวจตรีธนรัฐชุ่มสวัสดิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแพร่ก็กำชับเลย
ให้สอบสวนอย่างละเอียดในทุกขั้นตอนว่าเหตุการณ์มันเกิดจากความประมาทเลินเล่อหรือเปล่าหรือจงใจ
พร้อมส่งเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปเก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ